เอาละครับพาคุณผู้ชมไปเจียงใหม่

ปิ๊กบ้านเมืองเจียงใหม่นะเป็นคนเจียงใหม่คนเมืองครับ
คราวนี้จะไปดูความยิ่งใหญ่นะฮะของงานเฉลิมฉลอง เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเมืองเชียงใหม่
ซึ่งเขาจัดกิจกรรมมาตั้งแต่ต้นปีแล้วในชื่องานว่า
แต่ว่าคราวนี้พี่น้องเมืองเจียงใหม่เขาพร้อมที่จะแสดง
เขาพร้อมที่จะฟ้อนเล็บรำอย่างสวยงามในงานเฉลิมฉลองครั้งนี้

เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเขาดีกว่านะ
ยังทำไม่ได้เป็นคนอีสานเดี๋ยวไปดูนี่

เด็กเยาวชนผู้ใหญ่ชายหญิงกว่า ห้าสิบ คน
ฝึกฟ้อนเล็บพื้นเมืองแบบโบราณนะครับแบบล้านนา
เพื่อเตรียมพร้อมร่วมพิธียอสวยไหว้สาพระยาเมงลาย
เนื่องในวันสถาปนาเมืองเชียงใหม่ครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปี
เด็กอายุน้อยสุดเนี่ยห้าขวบ
อายุสูงสุดเนี่ยเป็นเด็กที่มีอายุ

เป็นคุณพี่คุณป้าวัยห้าสิบห้าปีนะฮะ
ทุกคนต่างวัยกันก็จริง
แต่ว่าจะมารวมตัวฝึกซ้อมกันอย่างตั้งใจ
ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงช่วงบ่ายสามโมงเย็นนะครับ
ก็มีสลับกันรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ นะ อืม เด็ก
ปิดเทอมด้วยช่วงนี้ไงนะครับ

เพื่อร่วมสถาปนาเมืองจะมีขึ้น
ในวันอังคารที่ สิบสอง เมษายน

เพราะว่างานใหญ่ครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปี
ของเมืองเจียงใหม่เมืองล้านนา
จะจัดขึ้นวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ

ภายใต้ชื่ออย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
ชื่อคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมโภช เจ็ดร้อยยี่สิบ ปี
รอบนักสัตว์ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเมืองเชียงใหม่นะครับ
เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพญาเมงรายปฐมกษัตริย์แห่งล้านนา

เกิดความรักและความภาคภูมิใจ

ชาวเจียงใหม่ก็ฮักเมืองนะ
แล้วก็ร่วมกันในการที่จะจัดงานใหญ่ครั้งนี้นะฮะ
อันนี้ก็พูดเมืองปนไทยนะ

เพราะต้องอ่านข่าวให้คนภาคกลางได้ฟังด้วยนะฮะ
นอกจากนี้ในงานยังมีการแสดงกำเนิดเมืองเจียงใหม่

การแสดงชุดรัตนติงสาอภินวปุรีนะครับ
กิจกรรมจัดแสดงสาธิตวิถีชาวบ้านและกาดมั่ว
กาดมั่วคือกาดตลาดเนี่ยนะฮะ
ตลาดที่ขายของเยอะเขาเลยเรียกว่ากาดมั่ว

ทั้งการฟ้อนผีหลวงฟ้อนด่าฟ้อนเจิงฟ้อนสาวไหม
ซึ่งหากใครไปเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงวันสงกราน
ก็จะสามารถเข้าไปชมความงดงามของการฟ้อนเล็บ
และไปให้กำลังใจน้องได้ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีสามกษัตริย์
ใครไปช่วยเที่ยวสงการช่วงนี้นะฮะ
จัดงานยิ่งใหญ่แน่นอน เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีครบรอบเมืองล้านนาเมืองเชียงใหม่นะครับ
แล้วก็เทศกาลสงกรานที่จัดส่งน้ำพระในวันที่ สิบสาม เมษายนด้วยนะครับ
ไปทีเดียวคุ้มเลยนะคะสำหรับเชียงใหม่ช่วงสงกรานนี้นะคะ
ประเพณีวัฒนธรรมความสนุกสนานธรรมชาติ
โอ้ครบ แอลเหนือแล้วเปิ้ลรณรงค์คือใส่ชุดไทยนะ เต็มที่ครบ
คนเชียงใหม่ใส่ชุดไทยตั้งแต่ต้นปีแล้วชุดไทยชุดเมืองเนี่ยนะ
ใครที่ยังไม่ได้จองตัวอะไรก็ตามนะคะ
ไป กันได้ที่เชียงใหม่นะคะ แนะนำ นะคะช่วงสงกรานต์นี้นะคะครับใช่ ครับ